พาไปอัมภาวากันหน่อยดีกว่าไหมคะ
นี่ด้านหลังนี่ป้ายนี้เลย
ถ้าไปอำภาวาจะต้องได้เจอป้ายนี้

เดี๋ยวก่อนอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรก่อน

เลบนที เฮ้ย เออ

จริงมันเคยมีแซวในโซเชียลแบบนี้นานแล้วค่ะคุณผู้ชม

ดีนะที่มีภาษาอังกฤษกำกับ ใช่
อ่านไม่ออกลองอ่านภาษาอังกฤษ

ถนนเรียบคลองอำภาวาจากตลาดน้ำอำภาวา
ไปถึงวัดจุลามณีที่สมุทรสงคราม
คนก็พูดถึงในโลกโซเชียลเยอะ
เราก็เลยไปถามประธานที่ปรึกษา
คณะกรรมการชุมชนตลาดอำภาวานะ
รวมถึงไปถามอดีตเลขานุการนายกเทศมนตรี
ตำบลอำภาวาค่ะพาไปสำรวจเลย
นั่นก็คือคุณเสนีคุณตาเสนีกับคุณวิสูตร

พานักข่าวของเราเดินถนนสายนี้นะ

จากตลาดน้ำอำภาวาไปถึงวัดจุลามณีค่ะ
ซึ่งมันเป็นทางเดินริมคลองอำภาวา
เขาเรียกกันว่าถนนเรียบคลองถนนเรียบคลองนั่นแหละ

แล้วพอมาแบ่งเขตชุมชนก็เลยตั้งชื่อใหม่ค่ะ
ว่าถนนเรียบนาทีนาทีน้ำนี่แหละมันจะได้เพราะไง
ไม่ใช่แบบเออถนนเรียบคลองเฉย
ดังนั้น พอมาเป็นเรียบนาทีเนี่ยคนก็ไปแบ่งวักผิดไง
สยิวเลยเนี่ยเลียบนที

เดี๋ยวก่อน เธอไปขอร้องใครดอ

อยากให้กล้องตัดมาหาดอมถามว่าเธอไปขอร้องใคร

ไม่ใช่ว่าเราเอามาเสนอข่าวแรกนะ

แล้วก็ออกแนวนี้ทั้งนั้นแหละนะเอาขำ

ขำไป ใช่ใช่ก็เนี่ยเหมือนกับเรื่องเว้นวรรคเวลาที่น้ำแข็งไปสอนอะ

อย่างนี้มันก็อ๋อฆ่าแหม่มปาดคอ

ไทยนะ เออแล้ว เออ